นอกจากที่จะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วเนี่ยคนไทยในต่างแดนเองก็ยังคงจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ครับ
ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ นักเรียนทุนในร้อยประเทศเยอรมนีรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด
แล้วก็ชาวไทยในประเทศเยอรมนีเขามารวมตัวกันที่วิหารโคโลนในเมืองโคโลน เพื่อจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
เพราะวันดานข้าจะทรงใจ
ปวงประชาเป็นสุข ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสถิต
ทุกข่าวไว้ชัยชัยโลก
นี่แหละค่ะเป็นภาพความประทับใจนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อเวลาห้าโมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
ก็ตรงกับวันครบรอบหนึ่งเดือนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต
กลุ่มนักเรียนทุนในร้อยประเทศเยอรมนีรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด
และชาวไทยในเยอรมนีเกือบห้าร้อยคนค่ะ
รวมตัวกันที่หน้ามหาวิหารโคโลนในเมืองโคโลน
ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
และอ่านบทกรรมสะดุดีแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราในฐานะตัวแทนพสกนิกรชาวไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้มีความรู้สึกยินดีและมีความรู้สึกเราเศร้ากันทุกคนอยู่แล้วนะคะ แต่เราทำได้เท่านี้นะคะ เท่าที่เท่าที่คนไทยในต่างแดนจะทำได้
ตัวอย่างวรกายไกลทุกหน ครั้งครั้ง